ชมพู่เนี่ยลูกแฝดแต่ว่าของคุณลีเดียเนี่ยลูกสอง
คนนี้ก็เป็นคุณแม่เหมือนกันความน่ารักสดใสดีตลอด
กี่ปีผ่านไปเธอก็ยังหน้าเด็กเปี้ยตลอดเลยนะคะ
นี่แหละค่ะคลอดลูกมาได้สองเดือนกว่าเองนะคะ
คุณแม่สายสตรองอย่างลีเดียสลันรัฐค่ะ
กลับมาจับไมค์ร้องเพลงออกอีเวนต์อีกแล้ว
เออไม่รู้ว่าหาค่านมลูกหรือว่าอะไร
เจ้าตัวบอกว่าเลี้ยงลูกสองคนก็หนักหน่วงแทบไม่มีเวลานอนค่ะ
ส่วนคุณสาคุณแมททิวเนี่ยก็ขยันบินซะเหลือเกินนะคะ
คิดว่าเป็นนักบินคิดว่าเป็นกัปตันไปทำงานต่างประเทศ
บินไปบินมาทั้งที่ก่อนหน้านี้เห็นเคยบอกเอาไว้ว่า
อยากจะมีลูกทั้งหมดสี่คน

ขนาดสองคนคุณพ่อยังบินถี่ขนาดนี้

ถ้าสี่คนนี้โอ้โหสงสัยแบบว่าทำงานกัน

อะตกลงแผนนี้ล้มเลิกไปแล้วหรือยัง
ฟังคุณแม่ลีเดียกันหน่อยจ้า
ก็จะบอกพี่แบบพี่แมทได้ปิดอู่แล้วนะ

เดี๋ยวค่อยกล่อมพี่แมทให้ไม่มีอีก
ตอนนี้พี่แมทเห็นไหมค่าเทอมมันก็แพง

ตอนมีสองคนพี่แมทก็ต้องไปส่งสองคนนะ

เขาก็รู้สึกว่าเออเขาเหงาตอนเด็ก

เดียจะจับเขาอะวางยาสลบแล้วก็หิ้วเขาไปทำเนี่ยแหละค่ะ เราจะไม่เจ็บแล้วเพราะเราผ่ามาสองรอบ
แล้วนะคะ ของผู้ชายเขาบอกว่าง่ายนิดเดียวเข้าไปชึบๆเสร็จแล้ว ดูท่าถึงขั้นจะไม่ไหวถึงขั้นจะจับคุณสามีทำหมันกันแล้วนะคะแต่ถ้ามีสี่ก็มีได้
นะให้นักมวยในค่ายช่วยเลี้ยงก็ได้